คุณผู้ชมจำข่าวนี้ได้ไหมคะเราเคยเล่าไปกรณีที่มีคลิปหลุดออกมา
ว่าเป็นพระสงฆ์รูปหนึ่งกับเนรกำลังมีสัมพันธ์กันอยู่ในกุฏิเลย
ตอนนั้นเนี่ยเราตามไปจนถึงวัดของพระสงฆ์รูปนี้
รู้ตัวว่าเขายอมรับว่าเป็นพระรูปนี้จริงแล้วก็ลาศิกขาไปแล้วอืม
มันมีประเด็นก็คือเนรคนในคลิปอะค่ะล่าสุดมีภาพหลุดออกมาอีกแล้ว
เดิมเลยที่ปล่อยออกมาอะเดี๋ยวอันนี้คือคลิปก่อนหน้านี้ครับ
ว่าเขามีสัมพันธ์กันในกุฏิกับพระ ถ่ายคลิปกันเองด้วย อ่า
ซึ่งตอนนั้นที่เราได้คุยกันเนี่ยพระเขาบอกว่าก็คือชอบพอกันแล้วแหละ
แต่ปรากฏว่าหลังทะเลาะกันแล้วก็เลยโดนปล่อยคลิปนี้ออกมา
แม่แม่ทัพลิงอินร่างทรงเนี่ยโพสต์ภาพเนรคนนี้เลย

คือมีวับแวมเซ็กซี่นิดหน่อย
มีการโพสต์ท่าบิดองค์บิดเอวอะไรแบบนี้
แถมมีคนให้ข้อมูลว่า
ค้าประเวณีรับวีดีโอคอลด้วย

คือเขาบอกว่าเนรรูปนี้เนี่ยเป็นคนสัญชาติลาวแต่มาเรียนที่เมืองไทยนะคะ
แล้วก็อย่างที่คุณบอกคือเขามีลักษณะมีหน้าอกคล้ายผู้หญิงด้วยครับ
เหตุการณ์ที่เขาเกิดขึ้นกับพระรูปนั้นก็คือเขาไปเจอกันที่สระบุรี
แล้วก็เลยเหมือนชอบพอกันแล้วก็เลยเหมือนแบบนัดไปเจอกันอะไรแบบนี้
แต่ว่าเรื่องนั้นมันจบไปแล้วนะมันจบไปแล้วนะ
สามเณรนี่แหละสามเณรรูปไหมสามเณรเป็นเป็นรูป
เขาบอกว่าสามเณรรูปนี้อยู่ที่วัดเพลียขวาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี
ผู้สื่อข่าวเอาภาพนี้มาให้ดูแล้วก็ไปถามพระลูกวัดเลย
ถามเลยว่านี่ใช่เนรที่ประจำอยู่วัดนี้ไหม

พระบอกว่าใช่แต่ไม่รู้ชื่อทุกคนจะเรียกกันว่าเนรตัวน้อย
อยู่ห้องข้างกันนี่แหละแต่ว่าตอนนี้ไม่อยู่ลากลับบ้านไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แต่ไม่ได้บอกว่าลากลับไปทำอะไร
ทีมข่าวเราก็เลยเปิดคลิปที่อยู่ในโซเชียลให้ดู
คลิปที่ว่าก็คือคลิปที่มีสัมพันธ์กับพระนั่นแหละ

บอกว่าเนี่ยใช่คนเดียวกันไหม

ไม่คิดว่าสามเณรจะกล้าทำขนาดนี้คือท่านเพิ่งเคยเห็น

ซึ่งประวัติเนี่ยรู้มาแค่ว่าเป็นคนสัญชาติลาวแต่มีบ้านอยู่เชียงใหม่
บวชเรียนวัดนี้ได้ประมาณ สองถึงสาม ปีแล้ว
นิสัยปกติคือไม่ค่อยสูงสิงหรือพูดคุยกับใคร
เช้าออกบินทบาทพอฉันข้าวเสร็จก็เข้ากุฏิเก็บตัว
แต่ทุกครั้งที่ออกจากห้องจะเห็นถือมือถือตลอดเวลา
คือแบบติดโซเชียลชอบเล่นโซเชียลชอบถ่ายเซลฟี่แบบนั้น

แซ่บ
นั่งกล้องอีกที
ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเสียหมดเลยเนี่ย
แต่พฤติกรรมของแกปกติแล้วแกก็ดูตุ้งติ้งไหม
วันวันเจอกันช่วงเช้าบินทบาทแล้ววันแกก็เงียบอยู่ในคุกอยู่ในห้องอย่างเดียวอะไม่ได้เจอกัน

แล้วเวลาที่เราเจอกันเนี่ยแกชอบเล่นโทรศัพท์มือถือชอบถ่ายรูปตัวเองอะไรอย่างนี้ไหม
เนรลาว มาจากเชียงใหม่ เป็นคนเชียงใหม่อะไรเนี่ยประมาณเนี้ยแหละ
เราไม่ได้ถามพระลูกวัดรูปเดียวไปถามอีกรูปหนึ่งด้วยนะคะท่านบอกว่าไงรู้ไหมคะ
และอีกอันหนึ่งที่โอ้โหตกใจก็คือสั่งครีมนวดหน้าอกมาใช้ค่ะ
พระลูกวัดรูปนี้บอกว่าที่รู้เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะเคยไปเจอกล่องครีมเนี่ยทิ้งอยู่ในถังขยะ
สามเณรรูปนี้มีลักษณะตุ้งติ้งเก็บตัวไม่ทำวัดไม่เรียน
ไม่ทำกิจของสงฆ์ใช้ของแพงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ
แถมหนีเที่ยวตอนกลางคืนด้วย โอ้ผิดหลายอย่างเลย
ที่รู้ว่าหนีเที่ยวกลางคืนเพราะอะไรรู้ไหมคะพระรูปนี้บอกว่า
เคยเห็นถูกกลุ่มวัยรุ่นไล่กระทืบหนีตายกลับวัด โอ้โห โอ้โห
ส่วนตัวนะพระรูปนี้บอกว่าเนรควรลาศิกขาออกไปเถอะ
เท่าที่ดูจากเจตนาแล้วไม่น่าจะอยากมาบวชเรียนแต่มาแอบอ้างใช้ผ้าเหลืองรับงานหาเงินในทางที่ผิด
รับไม่ได้อันนี้มันเสื่อมเสียพุทธศาสนา
เหนียมเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรหรอก
แต่ก็ลึกลับอะทำตัวลึกลับอะไม่ไม่ค่อยออกมานอกไม่อะไรอย่างเงี้ย

สั่งอะไรนะมาตาด้าใช่ไหมรถสีส้มอะสั่งทั้งวันน่ะเออสั่งใส่เครื่อง ใส่สั่งเครื่องสำอางเงี้ยมามาเกือบทุกวันในรถน่ะ
ทาปงทาปากแต่งเสริมองค์เสริมอกอะไรเนี่ยทุกอย่างมัน
แล้วไปบวชมันไม่ผิดหรอกนะแต่คุณบวชแล้วคุณต้องอยู่ในสมณเพศที่มันเหมาะสม
รักษาศีลรักษาอยู่ในธรรมไม่ควรจะไปทำแบบนี้ให้มันเสื่อมเสียพระเหลืองอะ
ซึ่งชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้นเขาก็บอกเขาก็เคยเห็นเนรรูปนี้นะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนั่นแหละว่า
ก็คือมีลักษณะตุ้งติ้งแล้วก็ชอบใส่จีวอนแบบเนี้ยก็คือใส่ไม่ถูกอะ
ใส่แล้วก็โชว์เอวโชว์ด้านข้างโชว์เนื้อหนังอะไรอย่างเงี้แต่ว่าจะปิดด้านบนเออ
ปิดด้านบนเพราะคิดว่าก็คงจะปิดหน้าอกที่มันนูนออกมา
แล้วก็ติดมือถือค่ะติดโซเชียลเล่นโทรศัพท์เล่นมือถือถ่ายเซลฟี่แล้วก็คุยกับใครไม่รู้ตลอดเวลานะคะ
แต่ว่าไม่ค่อยได้เจอเนรรูปนี้บ่อยนักแต่ว่าก็จะเห็นว่าแบบ
เขาใช้คำว่าใส่จีวอนแนวสวยโชว์วิวโชว์เอว
บางวันก็สวมแค่อังสะแล้วก็ใช้ผ้าคลุมคลุมเอาไว้เฉย
ชาวบ้านก็บอกว่าไม่ไหวนะจริงแล้วเนี่ยปกติไม่แน่ใจว่าเนรเนี่ย

แต่ถ้ามันเป็นประเด็นขนาดนี้เอาจริงพูดตรงก็คือตั้งแต่คลิปก่อนแล้วอะ
ที่ว่าไปมีสัมพันธ์กับพระในกุฏิอะตั้งแต่คลิปนั้นมาจนถึงภาพเหล่านี้
อันนี้ไม่แน่ใจว่าทางวัดต้นสังกัดอาจจะต้องมีการเรียกคุย
หรือว่ามีมีวิธีการจัดการยังไงบ้างเพราะว่าคือเห็นใจชาวพุทธนะ
ที่เขารู้สึกว่ามันไม่สมควรอะ
ก็ศึกดีกว่าไปทำแบบนั้นเลยจะได้ไม่ต้องมาทำให้ผ้าเหลืองเขาเสื่อมเสียเนอะ